คุณผู้ชมคะวัดไทยลุมพินีเป็นวัดที่สร้างขึ้นในวโรกาสที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงครองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปีนะคะ
และถือเป็นวัดไทยวัดสุดท้ายเลยนะคะคุณภาคภูมิที่สร้างแล้วเสร็จในสมัยของรัชกาลที่เก้า
พุทธศาสนิกชนไทยจำนวนมากค่ะ ต่างเดินทางไปเจริญพระพุทธมนต์เพื่อถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ติดตามจากรายงานค่ะ
เสียงสวดมนต์ของคณะสงฆ์และพุทธศาสนิกชนชาวไทย
ที่พร้อมใจกันเดินทางมาร่วมสวดมนต์ณดินแดนแห่งพุทธคุณชาติสถานอุทยาน
สถานที่ประสูติของพระพุทธเจ้า เพื่อถวายพระราชกุศลและส่งเสด็จสู่สวรรคาลัย
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรและถวายพระพรชัยมงคล
สมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจพระบรมราชินีนาฏในราชการที่เก้า
และสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิลาลงกรบดินทรเทพยวรางกูล
ซึ่งถือเป็นโอกาสอันดีที่สุดที่พุทธศาสนิกชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า
ได้ร่วมกันแสดงความจงรักภักดีเทิดพระเกียรติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ที่พระองค์ทรงมีต่อประสบกรณิกรชาวไทยมาตลอดระยะเวลากว่า เจ็ดสิบ ปีที่ทรงครองราชย์
โดยอาศัยหลักทศพิธราชธรรม สิบ ประการ ซึ่งมีที่มาจากพระพุทธศาสนาเป็นหลัก
ในการทรงงานตลอดพระชนชีพทั้งยังเป็นแนวทางที่ปวงประสบกรณิกรชาวไทย
ได้นำมาเป็นแบบอย่างในการประพฤติปฏิบัติตัวตามรอยเบื้องพยุคลระบาท

และส่วนที่สถานที่แห่งนี้เป็นที่เกิดเป็นที่ประสูติของพระเจ้า
เราก็ตั้งมั่นเพื่อการถวายพระพรชัยมงคล
ก็มีความประสงค์จัดงานนี้เพื่อเป็นพลัง
นำพลังของแผ่นดินการประสูจน์นี้
ถวายพระพรชัยมงคล

บดินทรเทพพยวรางกูล
รัชกาลที่สิบในราชวงศ์จักรี

เป็นบุญที่มีความตั้งใจอย่างสูง
พิธีเจริญพระพุทธมนต์ที่ชาติสถานอุทยาน
ของคณะสงฆ์วัดไทยลุมพินี
เป็นพิธีที่ปฏิบัติกันมาเป็นประจำทุกปี
แต่สำหรับปีนี้ถือมีความพิเศษเป็นอย่างยิ่ง
สำหรับพุทธศาสนิกชนชาวไทย
เพราะพิธีเจริญพระพุทธมนต์ครั้งนี้
จะเป็นครั้งสุดท้ายที่จะได้ร่วมกันสวดมนต์
ณดินแดนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ก่อนที่จะมีพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
ในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม
หล่อล้อมดวงใจของพุทธศาสนิกชนชาวไทย
ในเนปานครั้งนี้จึงมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง
พุทธศาสนิกชนชาวไทยหลายพันคนค่ะ

เดินทางมาร่วมทำบุญถวายพระราชกุศลให้กับ
หลวงราชการที่เก้าที่วัดไทยลุมพินี
แห่งนี้นะคะซึ่งวัดไทยลุมพินีมีความสำคัญ

ในวรกาสที่ในหลวงราชการที่เก้า
ราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปี เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ค่ะ
พระอุโบสถจตุรมุขสีขาววัดไทยลุมพินี
โดดเด่นเป็นสง่างดงามตามแบบสถาปัตยกรรมไทย
ออกแบบโดยศิลปินแห่งชาติและราชบัณฑิต
เป็นสัญลักษณ์สำคัญของวัดไทยลุมพินี
ในพุทธอุทยานลุมพินีวันในสาธารณรัฐประชาธิปไตยเนปาน
ห่างจากสถานที่ประสูจน์ของพระพุทธเจ้าเพียงหนึ่งกิโลเมตรกว่าเท่านั้น
สร้างขึ้นด้วยศรัทธาของพุทธบริษัทชาวไทย
โดยใช้งบประมาณแผ่นดินและผู้มีจิตศรัทธาร่วมทำบุญ
ทำสัญญาเช่าที่ดินจากรัฐบาลเนเปล่า ยี่สิบเอ็ด ไร่
เป็นระยะเวลา เก้าสิบเก้า ปี เพื่อเป็นการบูชาคุณพระพุทธศาสนา
และร่วมเฉลิมฉลองในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ครองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปี
โดยได้เริ่มดำเนินการก่อสร้างตั้งแต่ปี สองพัน
และด้วยจิตศรัทธาของพุทธศาสนิกชนชาวไทยและพุทธบริษัทที่ร่วมกันบริจาค
จึงทำให้พระอุโบสถของวัดไทยลุมพินีก่อสร้างแล้วเสร็จในปีนี้
รวมระยะเวลาในการดำเนินการก่อสร้างทั้งหมด สิบแปด ปี
วัดไทยลุมพินีนะคะซึ่งเป็นพระอารามหลวงนะคะ
วัดไทยลุมพินีนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นวัดหลัก
เป็นพระรามหลวงที่ช่วยดูแลเรื่องการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในดินแดนพุทธภูมิ
เป็นวัดแรกแรกนะคะแล้วก็เป็นวัดที่ช่วยพุทธศาสนิกชนชาวไทย
ในการที่จะมาแสวงบุญที่สถานที่ประสูติ
วัดไทยลุมพินีถือเป็นวัดที่มีความสำคัญในดินแดนพุทธภูมิ
ทำให้ประเทศไทยได้รับการยอมรับว่าเป็นชนชาติที่มีความเจริญทางจิตใจ
ด้วยมีพระพุทธศาสนาเป็นเครื่องนำทางอย่างสำคัญ
นอกจากนี้วัดไทยลุมพินียังถือเป็นวัดไทยวัดแรก
ที่ก่อสร้างในพื้นแผ่นดินประสูจน์ของพระพุทธเจ้า
และวัดไทยลุมพินีถือเป็นวัดไทยวัดสุดท้ายในต่างแดน
ที่ก่อสร้างแล้วเสร็จในรัชสมัยรัชกาลที่เก้า
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน